เหตุไฟไหม้บ้านเสียหายทั้งหลัง
แต่ปรากฏว่าขณะที่ไฟมันลุกโชน
ชาวบ้านและคนที่เข้าไปพยายามระงับเหตุ
ได้ยินเสียงร้องมาจากข้างใน
เพราะว่ามีคนที่อาศัยอยู่ในบ้านนะฮะ
เป็นคุณยายวัยหกสิบเก้าปีและป่วยติดเตียงด้วยนะครับ

หนีออกมาไม่ได้ท่านช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ท่านถูกไฟคลอกเสียชีวิตด้วยเสียงที่ทรมานนะฮะ ค่ะ

โอ้โหคุณผู้ชมฮะไฟมันลุกลามอย่างรวดเร็ว
แล้วก็รุนแรงจนบ้านเสียหายทั้งหลังแล้วนะครับ

ไฟไหม้บ้านเดี่ยว สอง ชั้นในซอยเทศบาล สอง
ตำบลโคกสำโรงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีนะครับ
รถน้ำดับเพลิงของเทศบาลโคกสำโรงสามคันนะครับ
ดับเพลิงเคลื่อนที่เร็วแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย

ไฟตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบเนี่ยมันโหมไหม้รุนแรงแล้วนะครับ
เพื่อนบ้านต่างตะโกนเพราะว่ามีคนอยู่ในบ้านหลังนี้
ก็คือคุณยายวัยหกสิบเก้าปีที่ป่วยติดเตียง

เจ้าหน้าที่พยายามที่จะสกัดเพลิงให้อยู่ในวงจำกัด
ใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงจนสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่บ้านหลังดังกล่าวถูกไฟไหม้ทั้งหลังนะครับ
เรื่องต้นที่ชั้นล่างพอเข้าไปตรวจสอบนะคุณ
พบร่างของคุณยายประนอมและเชื้ออายุ หกสิบเก้า ปี
เจ้าของบ้านถูกไฟคลอกเสียชีวิต

แล้วก็ยังมีสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้นะฮะสุนัขชิสุอีกสี่ตัว
ก็ถูกไฟไหม้ดำเป็นต่อตะโกเหมือนกันนะครับ
หลานสาวของคุณยายประนอมผู้เสียชีวิตนะฮะที่บ้านอยู่ติดกัน
ก็ตกใจครับเล่าว่าคุณยายประนอมเป็นน้าสาวของตน
ซึ่งปกติบ้านหลังนี้จะอยู่กันสามคน
เมื่อวานเนี่ยนะครับน้องสาวของคุณยายประนอมไปหาหมอแล้วก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลส่วนน้าอีกคนไปกรุงเทพช่วงตีหนึ่งครึ่งผู้ตายเนี่ยคือคุณยายประนอมเนี่ยไลน์
แต่ว่าหลานสาวไม่ได้ยินจนตีสามกว่าน้าที่กรุงเทพ
มาบอกว่าไฟไหม้บ้านของยายประนอม
เธอก็เลยลุกเธอก็เลยเห็นไฟลุกไหม้รุนแรงนะฮะ
แล้วก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยได้ทันแล้วคุณ

แม้กระทั่งยายเอง ไลน์มาขอความช่วยเหลือแล้ว โอ้โฮ
แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือในบ้านไม่ได้
เพราะที่บ้านมีประตูเหล็กดัดสองชั้น
ตะโกนบอกเพื่อนบ้านคนอื่นให้ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
โทรแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยกันหน่อยนะฮะ คุณผู้ชม
คุณผู้ชมฮะผู้ตายเนี่ยเคยเป็นพยาบาลนะ
ด้วยโรคเส้นประสาทขาชา มีน้ำหนักตัวมากนะครับ
ไม่สะดวกประกอบกับอายุมากแล้ว
นอกจากนี้ยังมีสุนัขพันธุ์ชิสุอีกสี่ตัวที่ตายด้วยนะฮะ ไฟมันพุ่งออกมาข้างนอก มันก็เลยดึงออกมาถึงเข้าไปช่วยไม่ได้แล้วเพราะว่าไอ้ห้องที่เขานอนมันเป็นประตูไม้อีกชั้นหนึ่ง เขานอนชั้นล่าง ข้างบนไม่มีใครอยู่ คนตายเนี่ยเขาโทรหาไลน์ตอนตีหนึ่งไม่ได้ยิน เขานอนชั้นล่างนะ ข้างบนไม่มีคนอยู่ ปิดซ้าย
ตอนนี้ต้องตรวจหาสาเหตุนะฮะ
ก็คาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
ส่วนศพของคุณยายผู้เสียชีวิตก็ไปชนะสูตร
การเสียชีวิตที่โรงพยาบาลโคกสำโรง
ให้ญาติมารับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ

โดยเฉพาะที่มีทั้งผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงอยู่บ้านคนเดียวนะครับ